ชาวบ้านเขาหัวจะระเบิดเพราะว่าคอนเสิร์ตมันเสียงดัง

ถ้าไปร่วมอยู่ในคอนเสิร์ตมันสนุกดิฉันไม่เถียง

ถ้าเป็นคุณอยู่ด้วยคุณก็กระโดดก็เต้นก็มันนั่นแหละ

ถ้าเวลานั้นคุณสืบสกุลกำลังนอนอยู่
แล้วห่มผ้าอยู่ได้ยินเสียงแบบนี้
ผมเป็นอย่างนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
แล้วเป็นแบบนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันรบกวนการนอน
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเป็นร้อย

นี่ก็เป็นชาวบ้านที่อยู่กันตรงนั้น
ร้อยยี่สิบกว่าครอบครัวอยู่ในหมู่บ้านชนละเทพนะคะ

แต่เสียงนี้เสียงนี้เทพนิมิตมาเหรอ

ใช่ค่ะอันนี้คือที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่เป็นแบบนี้มาเป็นปีนะ
ถามชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกเหมือนกันเลย
เพลงมันดังมันดังเกินไป
แต่ชาวบ้านเขายืนยันนะว่าพวกเราไม่ได้ห้ามนะ

แต่แค่ต้องการให้คนจัดคุมเรื่องเสียงหน่อยได้ไหม

แต่พวกเราก็ทำอาหารกินเหมือนกันพวกเรานอนไม่ได้

ใช่แล้วบางทีเด็กอาจจะอ่านหนังสือ

เพราะว่าจิตใจไปอยู่กับเสียงเพลงเสียงดนตรี
คนเท่าคนแก่ข่มตานอนไม่ได้เลย

มันไม่ได้อยากจะฟังนะแต่เสียงมันเข้าหูเอง

เขามีคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตปิดวิก
ก็เลยมีดนตรีดังดังมาถึงในตัวบ้าน
ก็ต้องทนฟังเสียงแบบนี้จนเกือบสักห้าทุ่ม
คุณพ่อแปดสิบกว่าแล้วนะแล้วเป็นโรคหัวใจด้วย

เสียงจังหวะจังหวะกลองที่แบบ
ตึ้มตึ้มตึ้มคุณถ้าคนแก่หัวใจอะหัวใจเขาเต้นแบบตึกตึกตึกแบบนี้ค่ะ
หมอบอกว่านอนเยอะนะนอนเยอะนะคุณตา
อายุแปดสิบกว่าแล้วสามทุ่มต้องนอนแล้วใช่ไหม
แต่ห้าทุ่มยังตึ้มตึ้มตึ้มนอนไม่ได้อะ

ทางตลาดเองเขาก็เคยรับปากแล้วแหละว่าจะจัดการปัญหาให้
แต่ถึงรับปากแล้วก็ยังมีเสียงดังแบบนี้
แล้วนับวันมันก็ยิ่งหนักมากขึ้นชาวบ้านเขาเลยไม่ไหวไง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหา
ล่าสุดเลยค่ะนักข่าวของเราไปถามทางตัวแทนตลาด
ตัวแทนตลาดก็ยกมือบอกว่าขอโทษ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกำชับไว้แล้วนะ
ห้ามใช้เสียงดังเกิน แปดสิบ เดซิเบลตามที่กฎหมายกำหนด

คือคือตลาดเขาบอกว่าเข้าใจ
เรื่องนี้มันน่าจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
ยังไงเดี๋ยวตลาดเองจะเร่งแก้ไขจะควบคุมการใช้เสียงไง

มันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือกเกษตรกร

มีช่องทางมาจำหน่ายสินค้าในช่วงพ้นวิกฤตไปแล้ว
แต่อย่าลืมนะช่วยเกษตรกร